ก่อนที่จะไปชมความมันของการชกไฟล์นี้นะคะ
ไปดูค่าความสามารถของนักชกทั้งคู่นั่นก็คือ

จากค่าความสามารถแล้วรวมถึงสไตล์การชกด้วยค่ะ

มาดูข้อมูลเปรียบเทียบสถิติและค่าพลังกันก่อนนะครับมวยคู่นี้เป็นการวัดชั้นระหว่างมวยเชิงสูงกับมวยบู๊ดุดัน
เริ่มดูกันทางฝั่งของแชมป์โลกชาวไทยวัย สามสิบแปด ปีก็ไม่ต่างจากรถไฟขบวนเที่ยวสุดท้าย
ส่วนความเร็ววัดไล่ระดับเก้าสถิติชกมาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ยกชนะสิบเจ็ดครั้งก็เป็นน็อกซะห้านะครับ
ระดับความสามารถวัดได้สี่ดาวครึ่งจากคะแนนเต็มห้าครับ
ส่วนผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบหก ปี โอ้โห มวยคู่นี้นี่อ่อนแก่กันรอบกว่าเลยนะครับ
สูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนช่วงชก หกสิบแปด แล้วค่าพลังความแรงนี่วัดได้ระดับ เก้า หนักมากๆครับรายนี้

สถิติการผ่านสังเวียนเลือดชกมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ยก ชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ก็ในนี้ก็เป็นน็อกซะสิบสาม ครั้ง แล้วก็แพ้ สาม แพ้น็อกหนึ่งครั้งนะครับ
จากข้อมูลแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าสไตล์การชกของมวยคู่นี้นี่สวนทางกันครับอำนาจได้เปรียบช่วงชกยาวกว่าแล้วก็เร็วกว่า ส่วนคาซิเมโร่ได้ลูกหนักแล้วก็สด
ทางด้านของกูรูวงการกำปั้นไทยเนี่ยแนะนำอำนาจว่าควรชกอย่างไรในไฟต์นี้ไปฟังกันครับ
เขามีลูกตุกติกเยอะอยู่ที่ว่าอำนาจจะคุมเกมอยู่หรือเปล่า
คุมสติอารมณ์อยู่หรือเปล่า ถ้าไปต่อยตามเกมเขาก็มีโอกาสนะครับ
แล้วก็ต้องไม่พลาดเลยแม้สักหมัดเดียว ถ้าโดนหมัดแรกนี่เผลอๆไปไม่ไม่ตื่นเลย
แต่ผมเชื่อว่าอำนาจเขาคงจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็คงจะใช้แผนแบบนั้น
ไม่ได้ไปชกบ้านของคาซิเมโร่ ชกกันที่เรียกว่า วัดกันที่ฝีมือวัดที่คะแนน
จริง ซึ่งดูแล้วฝีมืออำนาจก็ยังเหนือกว่าแน่นอน
เกมคู่นี้นะครับยกหนึ่ง สอง สามนี่แหมต้องระวังให้ดีเลยครับ
อยู่ในเขตอันตรายอยู่ในแดนอันตรายของมวยกำปั้นหนักอย่างคาซิเมโร่นะครับ
หลังจากนั้นยกสี่ ห้า หกจะเป็นของเรานะครับเชื่อว่าแหม
เป็นยกที่พี่อำนาจจะฉายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะคุมเกมเข้าป้ายไปได้ไม่ยาก
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ
อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจเชียร์พี่อำนาจกันด้วยจะชกวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาครับก็ไทยรัฐทีวีเองก็ถ่ายทอดสดนะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มสัญญาณสดๆเลยนะครับจากสังเวียนไดมอนด์โอลิมปิกพาร์คสาธารณรัฐประชาชนจีนเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ